คุณผู้ชมครับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้พาไปแนะนำให้รู้จักกับร้านร้านนี้ครับ

นี่เลยฮะคุณสุภัสรา ร้านกล้วยเคลือบช็อกโกแลตจากร้าน มิสเตอร์บานาน่า

อะไรนะ โอ้ไม่เคยเห็นแหม ชอบทานกล้วยนะเราเนี่ย ไม่เคยเห็น
อร่อยหวาน อร่อยหวานมันชอบอยู่แล้วใครก็ชอบคุณผู้ชมจะบอกแบบนี้ครับ
ร้านเขาเนี่ยมีไอเดียในการเอากล้วยเล็บมือนางครับ
ของขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพรมาต่อยอดสินค้าด้วยการนำกล้วยอบธรรมชาติมาเคลือบช็อกโกแลต
แล้วคิดค้นหารสชาติต่างถึง สิบเอ็ด รสชาติสุภัสรา
นี่ครับเขาบอกว่ามีรสชาติแบบธรรมชาติก็กล้วยเล็บมือนางอบธรรมชาตินี่แหละ
แล้วมีกล้วยน้ำว้าคลุกงา dark chocolate white chocolate mint chocolate
นมกาแฟเขาบอกว่ากาแฟเขาทะลุชุมพรเลยนะ
โอ้โหของดีของดีแล้วนอกจากนี้ยังมีรสสตอเบอรี่เอาใจสาว
ชาไทยไหมชาเขียวก็มา หรือจะโอริโอ โอ โอ้ย อันนี้ได้เลย ที่เอ้ยโอฮะโออันนี้นี่นี่โอริโอเห็นใน
โปรโมชั่นเขามีนะสามกล่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้ากล่องสองร้อยเก้าสิบบาทสิบกล่องไปเลยห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับค่ะ
ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้อ้าวถ่ายรูปพร้อมกัน

มีให้ดูแน่นอนใครดูไม่ทันเนี่ยนะคะพวกเราก็ถ้าใครอยากจะให้ให้เราโปรโมทร้านแบบนี้

ฝากร้านกันมาได้นะครับรูปภาพส่งกันมา สองถึงสาม ภาพหรือว่าคลิปเนี่ยไม่เกินหนึ่งนาที
คืออย่างนี้สุภาษาราเราเล่าข่าวอย่างนี้ทุกวัน
ไม่ไม่ส่งไปที่เพจหลักไทยรัฐทีวี